งานบุญกำฟ้าของชาวไทยพวนที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยพิธีกรรมการจัดนั้นก็จะเริ่มตั้งแต่วันขึ้นสองค่ำเดือนสาม ซึ่งถือเป็นวันศุกร์ดิบหรือวันกำตอน ที่จะมีการเตรียมงานด้วยการทำ
สำหรับถวายแด่พระสงฆ์ชาวบ้านก็จะเรียกว่าเป็นวันข้าวหลามพอเช้าวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันบุญกรรมฟ้าก็จะเรียกว่าวันกรรมใหญ่ก็จะทำข้าวจี่เพื่อนำไปถวายพระสงฆ์พร้อมกันกับข้าวปลาอาหารต่าง